วันนี้หมอปลาไปที่บ้านที่อ่างทองนะฮะจำได้ไหมฮะบ้านเมื่อวานนี้
คือบ้านหลังนึงเนี่ยเขาบอกว่าที่อ่างทองอยู่ที่วิเศษชายชาญนะครับ
หมู่บ้านคลองประโคนนะฮะบ้านหลังเนี้ย
เคยมีคนเนี่ยเอาบาดบาดพระที่แตกแล้วเนี่ย
โยนทิ้งมาฝังไว้ใต้บ้าน ทำไมอะ

มันมีคนตายทะเลาะกันนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด
แต่คนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยเขาบอกผมไม่เจอนะ
แต่ญาติที่อยู่ที่อื่นเนี่ยแต่เคยอยู่บ้านหลังเนี้ย
แต่ตอนนี้มาอยู่โคราชแล้วเนี่ยหลังเนี้ย
เขาบอกหมอปลาไปบอกมาดูให้หน่อย

ไปถึงตรงจุดที่บ้านเลยที่มีบกมีบาดอะไรพวกนี้นะครับ
บอกว่ามีบาดพระแตกมาฝังเอาไว้เนี่ย
ไม่เจออะไรนะฮะไม่มีความรู้สึก
ง่วงหาวน้ำมูกน้ำตาไหลอาเจียน
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องเลยที่คนในบ้านเสียชีวิต

พี่น้องทะเลาะกันก็บางทีก็ดื่มเหล้าเมาทะเลาะกัน
อะไรพวกนี้นะฮะตกลงไม่มีอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ ทีนี้ มีคนก็บอกแม่มาว่า เขาเอาบาทมาทิ้งเพราะว่า เขาอยากไม่อยากให้แม่ได้ดีไงแม่ได้แม่ได้

แล้วแม่ได้ที่เยอะเขาก็เอาบาทมาเหวี่ยงว่าจะให้ เขา จะให้

นี่ไอ้คนที่มันมาทำเนี่ยก่อนมันจะตายน่ะมันให้แม่ฉันไปหา
ให้ขออภัยว่าเขาทำที่ความ

แม่ฉันเนี่ยให้ไปหาเขาว่าเขาเป็นคนทำแต่เขาทำแบบไม่ไม่ได้ตั้งใจ
มีคนจ้างเขามาอีกทีหนึ่ง
เราเจอเหตุการณ์อะไรประหลาดๆขึ้นไหม
วันนี้ไอ้เรื่องบาดแตกที่ผมมาดูเนี่ยพี่สบายใจแล้วว่า
กรรมเนี่ยมันไปตกถึงคนที่ เขาทำไปแล้วอย่างที่เล่ามา
อย่างพวกพี่อยู่มันไม่ต้องรับกรรมแล้ว
แต่วันนี้ ผมอุตส่าห์เลือกศุกร์สิบสามด้วย
เพราะผมก็กลัวว่าจะเป็นอาถรรพ์ตามที่พี่คิด
แต่พอลงมาแล้วมันไม่ใช่
แต่วันนี้มันไม่ใช่อาถรรพ์บาดแตกแล้ว
เป้า มันคืออาถรรพ์ขวดเหล้าแตก
พอแตกปั๊บพี่น้องก็เลยทะเลาะกันนะครับ
เหล้าไม่พอกินนะครับ อ่า ก็ไปเรียบร้อยไปหนึ่งบ้าน ค่ะเหลือเหลืออีกสองบ้าน ที่ระยองกับที่ลพบุรี อะ ครับ